แต่ว่าหลายคนบอกว่าณขณะนี้เนี่ยมันจะไม่ไหวแล้ว
อย่างคุณจ๊ะนงพนีนักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดังนะครับท่านผู้ชมครับ
ล่าสุดเนี่ยโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว
ลักษณะเหมือนกับรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ
โดยเฉพาะอาชีพนักร้อง
ซึ่งเป็นวิชาชีพของเธอเนี่ย
ว่าโอ้โหทำไมเหมือนกับถูกด้อยค่าเหลือเกินนะ
เธอบอกว่านักร้องเป็นอาชีพที่เสียภาษีทุกปี

ขนาดเอาไฟเข้าบ้านที่อ่างทอง
ยังต้องเสียเงินจ่ายเองเลย
นี่ฮะแล้วเธอบอกตอนนี้
มีหลายคนอินบ็อกซ์มายืมเงิน
เพราะว่าเดือดร้อนกันทุกหย่อมย่าจริงนะครับคนก็เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะ
นักร้องลูกทุ่งด้วยกันอย่างคุณกุ้งสุธิราชนี่ก็นักร้องลูกทุ่งชื่อดังนะครับ
ก็เข้ามาโพสต์ถอนหายใจบอกเฮ้อ นี่คุณจ๊ะก็บอกเบื่อนะพี่
คุณส้มเช้งสามช่านะบอกจัดไปถูกใจถูกใจนี่ฮะหลายคนก็มาแสดงความเห็นใจ
บอกว่าอาชีพนักร้องตอนนี้เนี่ยหลายคนตอนนี้เขาบอกโอ้โหทยอยขายของเก่าทรัพย์สมบัติกันกินหมดแล้วนะ
เราสอบถามคุณจ๊ะไปนะครับท่านผู้ชมครับคุณจ๊ะเนี่ยบอกว่าที่โพสต์ไปก็ในฐานะประชาชนคนหนึ่ง
อยากให้ผู้ใหญ่เนี่ยเห็นใจอาชีพนักร้องนักดนตรีบ้างเงินเยียวยาก็ไม่ได้
ตัวเธอที่ผ่านมาแทบไม่มีรายได้อะไรเลยใครให้เธอช่วยทำอะไรเนี่ยเธอก็ไปช่วยเท่าที่ทำได้
แต่มาวันนี้เธอบอกว่าเธอไม่ไหวแล้วจริง
ที่เรารู้สึกว่าเราไม่ไหวจริงๆก็จะพยายามที่จะช่วยให้ได้มากที่สุดนะคะ
แต่วันนี้จ๊ะก็คือประชาชนคนหนึ่งแล้ววันนี้จ๊ะก็ไม่ได้มีรายได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือสองปีแล้วกับการที่แบบว่ารายได้หายไป เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเราอยู่เฉยๆแล้วเราเครียดเครียดจริงๆ อ่านี่เป็นหนึ่งใน เสียงสะท้อนที่ออกมา ครับ ค่ะ คุณผู้ชมก็ ส่งข้อความมาเยอะเลยในเพจไทยรัฐนิวส์โชว์บอกเครียดไม่แพ้กัน จะอยู่ไม่ไหวแล้วจริงๆ